ค่ะคุณภาคภูมิและคุณอรัชพรคะล่าสุดนั้นทางด้านแกนนำคนสุดท้ายที่ขึ้นเวทีปลาใสก็คือไผ่ดาวดินนะคะที่ออกมาบอกว่าประชาชนพร้อมที่จะออกมาต่อต้านหากว่ามีใครหาญกล้าออกมาทำรัฐประหาร
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดของเวทีการปลาใสซึ่งขณะนี้ยังคงเป็นการปลาใสของไผ่ดาวดินค่ะ
ว่าเราจะมีการชุมนุมที่ไหนวันไหนนะครับติดตามพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับ
ณะนี้นะคะไผ่ดาวดินก็กำลังมีการปลาใสอยู่บนเวทีนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญในการชุมนุมซ้อมต้านรัฐประหารของกลุ่มราศดร
มีสองช่วงด้วยกันนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์นะคะ
ช่วงแรกนั้นก็เป็นเรื่องของการนำห่วงยางพลาสติกลูกเป็ด
แต่ก่อนอื่นนั้นเราไปดูที่เวทีกันก่อนนะคะที่ตอนนี้ไผ่ดาวดินอยู่ระหว่างการปลาใส
ซึ่งเขาก็ขึ้นเวทีปลาใสมากว่าสิบนาทีแล้วนะคะ
กล่าวถึงเรื่องของการต่อต้านการทำรัฐประหารหากมีใครก็ตามที่หาญกล้าออกมานะคะ
ซึ่งทางด้านของภัยดาวดินก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ
หากว่าจะมีการนัดการชุมนุมเมื่อใดก็ให้ติดต่อให้ติดตามในเพจของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
และตอนนี้ค่ะ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ
ภัยดาวดินก็มีการประกาศยุติการชุมนุมของบริเวณห้าแยกลาดพร้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดรไฮไลท์สำคัญในการชุมนุมก็คือการซ้อมต้านรัฐประหารของกลุ่มราษฎรมีสองช่วงด้วยกันค่ะ
ช่วงแรกนั้นเป็นการนำห่วงยางพลาสติกรูปเป็ดยูนิคอนเอเลียนและรูปอื่นๆนะคะ
สูบลมกันกลางถนนพระหลโยธิน
เพื่อให้ผู้ชุมนุมนั้นได้ถ่ายภาพทำกิจกรรมพาเลสเป็ด

โดยให้เป็ดนั้นเป็นตัวแทนของกองทัพที่จะออกมาทำรัฐประหาร
และเป็นการสร้างสีสันให้กับบรรยากาศการชุมนุมด้วยค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะก็คือการที่บรรดาแกนนำคนสำคัญ
ทั้งรุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล
นายอานนท์นำพานายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือภัยดาวดิน
นายพานุพงศ์จัดนอกและนายอัตภพลบัวพัฒน์
หรือว่าครูใหญ่ขอนแก่นพอกันที
ได้ขึ้นเวทีปลาใสในหัวข้อต่อต้านรัฐประหาร
ซึ่งแก่นนำมีการปราศัยเชื่อว่า
หากใครหารออกมาทำรัฐประหารอีกครั้ง
จะเป็นการใช้ต้นทุนครั้งสุดท้าย
นั่นก็คือความเชื่อใจของประชาชน
และเชื่อว่าประชาชนจะไม่ยอมให้เกิดทำรัฐประหารเกิดขึ้น
ส่วนที่มีการนัดรวมตัวกันที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
เพราะว่าเป็นจุดเชื่อมถนนหลายสาย
เพื่อสกัดการนำยุทธโปรกรณ์เข้ามาทำรัฐประหาร
หลังมีข่าวรัฐประหารเปิดขึ้นกันบ่อยครั้ง
ค่ะ ทางด้านของนายชัยอมรแก้ววิบูลพันธ์หรือว่าเอมมี่
ก็มีการกล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ยิงกัน
นะคะเนื่องจากว่าเป็นผู้หนึ่งค่ะที่ได้ไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงด้วย
ภาพรวมของการชุมนุมของกลุ่มราศดรที่ใช้ชื่อว่า
ซ้อมต้านรัฐประหารเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
วันนี้มีการถอดบทเรียนเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นหลังการชุมนุม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนทำให้ฝ่ายผู้จัดการการชุมนุม
แล้วก็ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ
โดยใช้กาดอาสาอย่างน้อยสิบชุดราว สองพัน คน
กระจัดกระจายกำลังกระจายกำลังดูแลพื้นที่โดยรอบ
ด้วยการเปิดเผยของนายปากรหรือว่าเฮียบุ้ง

ทำให้มีการตั้งจุดตรวจประชาชนที่จะเข้ามาร่วมชุมนุม
โดยทางกาดนั้นได้ตั้งชุดตรวจค้น
เพื่อดูแลความปลอดภัยบริเวณโดยรอบของการชุมนุมด้วย
ถึงสองครั้งด้วยกันมีชายนำเอาก้อนหินใส่ถุงมาวางไว้บริเวณแยกลาดพร้าว
จึงมีหนึ่งในมวลชนรีบวิ่งไปดูแล้วก็เข้าไปล็อกตัวค่ะ
จึงเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยโดยบริเวณนั้นมีตำรวจนอกเครื่องแบบ
แสดงบัตรประจำตัวก่อนที่จะนำชายคนดังกล่าวออกไป

เมื่อมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมเข้ามากล่าวหากลุ่มผู้ชุมนุมว่า
แต่กาดผู้ชุมนุมได้พยายามเข้ามาเจรจา
ก่อนจะขอร้องให้ออกไปจากพื้นที่โดยที่ไม่มีความรุนแรงใดเกิดขึ้นค่ะ
ภาพรวมการชุมนุมของกลุ่มราศดรหก
ที่บริเวณแยกลาดพร้าวในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ
ขณะเดียวกันการชุมนุมครั้งต่อไปได้ถูกเปิดเผยโดยไผ่ดาวดินที่บอกว่า
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นติดตามข่าวสารจากเพจ มวลชนการชุมนุมของทางด้าน
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะที่จะประกาศอีกครั้งว่า
ในพรุ่งนี้จะมีการนัดรวมตัวกันที่ใดค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะคุณภาคภูมิและคุณอรัชพรค่ะ

ตอนนี้ประกาศยุติการชุมนุมก็คงจะทยอยกลับนะฮะใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็มีบางส่วนที่นัดชุมนุมไว้ล่วงหน้าแล้วอย่างเช่นที่แยกบางนา
ใช่ค่ะเขาจะรวมตัวกันที่อิมพีเรียมสำโรง
แล้วก็เดินเท้ามาที่สี่แยกบางนากันนะคะ